ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่เจ็ดนะครับ

จะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุด

หยุดค่ะ

ก็รับเงินที่สะสมมานะครับในเพลงที่ผ่านมา
นั่นก็คือเพลงที่หกนะครับ
วันนี้นักสู้รุนจิ๋วของเราน้องนิว
รับไปตามเป้านะครับที่ต้องการ

ฮีโร่แบบว่าไม่ต้องมีพลังพิเศษด้วย

ชวนเขามาแข่งขันในรายการหน่อยสิจะได้ได้เงินแบบนิว

ถ้าอยากได้เงินแสนแบบนิวสมัครมาแข่งกันนะคะ

ชมเลยนะสุดยอดมากนิวเก่งมาก
ในวัยห้าขวบพี่เป๊กหาได้ห้าบาท

โอเค วันนี้ขอบคุณนิวนะคะ

พอเธอมีเงินแสนแล้วเธอก็เปลี่ยนไปนี่
เอาละครับวันนี้เรียกว่าอิ่มเอมใจกันไปกันแล้วกันนะครับ

วันนี้เราจะให้จบรายการกันแบบว่าอบอุ่นและอิ่มเอมนะคะ
เราก็เลยจัดโชว์พิเศษมาหนึ่งโชว์

ซึ่งครอบครัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นศิลปินแทบจะทั้งบ้านเลยนะ
เราจะให้สี่พี่น้องเขาขึ้นมาโชว์เพลงด้วยกัน
กับเพลงงัดถึงงัดนะคะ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
มาไซค์ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
เชิญพี่ๆทั้งสามท่านขึ้นมาเลยค่ะ อ่าเชิญครับ
เราจะปิดรายการไปด้วยโชว์นี้คุณป่าค่ะ ครับผมเอาละครับอะ
พี่ฟ้าพี่เนยพี่แนนนะครับเราก็จะจากกันไปด้วยโชว์สุดพิเศษนี้นะครับ
จากนักสู้รุนจิ๋วและครอบครัวของเราก็อย่าลืม ติดตามชมนะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอนพิเศษนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเลย
แล้วมาดูว่าคราวหน้า นักสู้รุ่นจิ๋วของเราจะเป็นใครจะน่ารักแบบนี้อีกไหมนะครับ ค่ะจบรายการของเรานะคะ
อย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนนะคะพี่เอชายามิตรชัยรออยู่นะคะกับรายการเกมต่อชีวิต
สำหรับครอบครัวนะคะไม่มีอะไรซึ้งใจไปกว่าลูกที่ดีของพ่อแม่ค่ะ
ครับเราก็จะจากกันไปนะครับด้วยโชว์เพลงงัดทางงัดจากสี่พี่น้องนะครับ

เอาว่าต้องมามอกมาสุกมาแก่งก็อยากที่ชวนเจ้าไปลงทงลง
งป่านอนแดงมันอาจสิเกิดอยู่หลัง
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอางัดทางงัดทางงัดทางงัดงัด
และอยากสิสวนเจ้าไปลงลงลง
ตากาเสียมใบวงไว้แทงปาดนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่ลัน
แค่มาหาเจ้าแห่งสิให้แสดง
ได้หันอายสันไปหันออก
พอได้ใกล้ได้แย้งเอามีใครต่อ
หากบัวลอจะหาไก่คนเจ้าบ่มี
ทางไปไม่หาหน่อไม้หน่อไม้แดง
คำแพง
ขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านมากเลยค่ะ
วันนี้หนูช่วยพ่อหมดหนี้ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ผมพิการขาประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วครับ

บางครั้งก็เอารองเท้าของลูกมาทำพื้นแทน
แม่ไม่มีแขนเป็นมาแต่กำเนิดเลยค่ะ
แม่หนูเป็นแคชเชียร์ที่ร้านขายของค่ะ
ยายของหนูเป็นพิการทางหูค่ะ
ตาของหนูเป็นโรคหอบค่ะ
เดินไปแค่หน้าบ้านอย่างนี้ค่ะก็เหนื่อยแล้วค่ะ
เวลาเลิกเรียนเขาจะต้องรีบกลับบ้าน

ทำกับข้าวปัดกวาดเช็ดถูบ้าน
เสื้อผ้าชุดนักเรียนเขาก็ซักเองรีดเองนะคะ

หนูจะตั้งใจเรียนไปหางานทำ
แล้วหนูจะเก็บตังค์ไปซื้อขาเทียมให้พ่อค่ะ
จะอุ่นหรืออิ่ม
เราจะยิ้มให้กัน
อายให้คำยืนยัน
ตั้งแต่วันเราสองของใจ

โปรดติดตามตอนต่อไป